ดูเรื่องของคนให้เช่าบ้าน

ทางเจ้าของบ้านเขาเจอปัญหาก็คือ

ยกของที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเจ้าของบ้าน

ตอนนี้ไปแล้วแล้วดูสภาพบ้านที่เขาทิ้งไว้
นี่ โอ้โหบ้านรกรุงรังเลยนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นสภาพบ้านของนาย
ธัญธีเหลืองเกิดศรีวัฒน์อายุสี่สิบห้าปี

ค้างค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า

เป็นกองขยะแบบนี้เอาไว้ให้ดูต่างหน้า

อายุ ห้าสิบหก ปี คือโทรมาขอเช่าอะค่ะ

ก็ทำสัญญาเช่าหนึ่งปี
ค่าเช่าเดือนหนึ่ง แปดพันห้าร้อย บาท
แล้วก็บอกนะตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่มีนาคม
บอกว่างั้นจ่ายมาจำก่อนสองเดือนละกัน
แต่นางบุภาคนเช่าจ่ายให้แค่เดือนเดียว
ที่เหลืออีก แปดพันห้าร้อย ก็ตกลงว่าจะผ่อนให้
เจ้าของก็เลยเห็นว่าเออนางบุภาก็ดูมีอาชีพรับจัดสวน

สงสารอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมาเช่าบ้านตรงนี้

ก็เลยให้ผ่อนชำระส่วนที่ค้างอยู่

นางบุภาเนี่ยก็เริ่มค้างค่าเช่าบ้านแล้ว

บุภาบอกว่าไม่มีตังค์ขอผ่อนก่อนได้ไหม
สุดท้ายเจ้าของบ้านตัดสินใจไม่ไหวแล้ว
โทรไปพูดคุยให้นางบุภาย้ายออกไป

ค่าน้ำอีกสองเดือนพันกว่าบาท
ค่าไฟอีกหมื่นกว่าบาทที่ค้างอยู่
เดี๋ยวนัดกันมาเคลียร์กันหน่อย

นางบุภาเนี่ยขนของออกจากบ้านไปหมดแล้ว
แล้วเอาตู้เย็นสิบคิวของเจ้าของบ้านที่อยู่ชั้นสองเนี่ย
ยกไปด้วย ไม่ใช่ของเขาคือบ้านหลังนี้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบไงคะ เอาไปด้วย

ทีนี้ค่ะก็ทางการไฟฟ้าเองก็มายกหม้อแปลงไปแล้วเหมือนกัน

เห็นสภาพบ้านแบบนี้เอาฟังค่ะ
โทรมาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มายกแปลง ยกหม้อแปลงครับ
ผมก็เลยมาดูแล้วมาเห็นสภาพอย่างนี้ครับ ก็ดูไม่ได้อะ
ขยะเต็มก็เหม็นกลิ่นหมาอะไรอย่างเงี้ยคงไม่กล้าไม่ไม่ไปปล่อยแล้ว
คงกลัวไปเลย บอกตรงว่ากลัวไปเลย ไม่เอาแล้วก็ขายไปเลยดีกว่า
เพราะเราเราก็ผิดตรงที่ว่าเราไม่รัดกลุ่ม ก็อย่าไปเห็นใจคนที่แบบ
เราก็ไม่รู้ว่าเขานิสัยเป็นยังไงอย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะเจ้าของบ้านเช่าเนี่ย
ก็แจ้งความไว้แล้วที่สพบางใหญ่ข้อหาคือยักยอกทรัพ
เพราะว่าขโมยตู้เย็นสิบคิวไปไงตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างติดตามตัว
ผู้เช่ามาดำเนินคดีก็คาดว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละ
บางทีเขาออกตระเวนเช่าบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบอะ แล้วก็ยกเขาไปแบบนี้ ครับ